ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะร้านตัดผมทุกร้านเขาก็ปิดหมดนะ
ทำตามที่รัฐบาลบอกไว้แต่ว่าผมเนี่ยมันก็ยาวขึ้นทุกวันทุกวัน
การตัดผมให้คู่รักค่ะคู่แรกของเรานี่เลย
พี่ยุ้ยจีรนันกับคุณทันธนากรนะคะโอ้โห
อยู่บ้านตอนนี้บอกเลยว่าอุปกรณ์ครบมือมาก
ผลงานออกมาหล่อเนี๊ยบ

คือเอาจริงคนเขาหล่อตัดออกมายังไงยังไงก็หล่ออยู่ดีนะคะ

ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงก็ไม่นานนะเออแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วก็ไม่ได้ดูแย่ดูอะไร
ทั้งนั้นแหละ ถูกนะคะอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมเบเบ้ทันชนกขอแซวตัวเองช่วงอยู่บ้าน
ว่านอกจากจะเป็นเทรนเนอร์เป็นแดนเซอร์เป็นเชฟแล้วเนี่ย
ขอเพิ่มเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นช่างตัดผมให้กับคุณสามีเลยละกันนะคะ
หยิบกันไกลมาสไลด์ผมให้สามีแบบมืออาชีพกันเลยทีเดียวจ้า
แฟนเขาก็หล่อเชื่อว่าตัดออกมาเนี่ยหล่อแจ่มว้าวแน่นอน
คู่ทุกคู่เนี่ยดิฉันไม่แปลกใจแต่ดิฉันแปลกใจคู่นี้ที่สุดเลย
คือเป็นคู่ที่ฝ่ายหญิงเนี่ยไปขอใช้บริการฝ่ายชาย
ซอยผมให้สาวลาล่าแบบถูกอกถูกใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตลอดการทำสวยเลยนะคะ
คือคู่นี้เขาก็มีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กคบกันอยู่หรือเปล่า

และเนี่ยก็มีภาพตัดผมแบบหวานออกมาแบบนี้อีก

ใช่ค่ะก็ต้องติดตามต่อไปนะ
ว่าจะมีคู่ไหนที่เปลี่ยนตัวเองเป็นช่างตัดผมกันอีกนะคุณผู้ชม